ขอบคุณครับท่านประธานสภาที่เคารพครับ สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน
นะครับ องค์ประชุมครบ ก็ดำเนินการต่อไป
รายละเอียดของ มาตราเก้ากระทรวงการคลัง อยู่ในเล่มหน้าห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดที่ผมขอ
ปรับ ลดนะครับ แต่ท่านประธานครับ สืบเนื่องจาก เมื่อวาน
มีเรื่องที่ต้องเรียนให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทราบนะครับ
ผมกลับไปก็ตรวจดูว่าการปฏิบัติในห้องประชุม
ครบถ้วนถูกต้องมีอะไรต้องแก้ไขปรับปรุงหรือไม่ นะฮะ
แล้วก็ มีข้อสังเกตนะครับ

อาจจะมีผลกระทบ ต่อที่ประชุมสภาแห่งนี้บ้าง
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อความ
นะครับ หลักการดู งบประมาณ ผมได้อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจน
นะครับงบการเงินดูยังไงผมก็ทราบ รายละเอียด
ปีกย่อยแต่ละชั้นแต่ละรายละเอียด
ก็รู้ แต่เรื่องหนึ่ง ขออนุญาต
เนื่องจากเมื่อวานตั้งแต่เช้า ของท่านประธานชวน
นะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเพื่อนกรรมาธิการ
ที่ไม่ได้เป็นสอสอ และ กรรมาธิการที่เป็น สส.
นะครับอภิปรายกันเสร็จ ท่านนำข้อความลงสื่อออนไลน์
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาต เอ่ย นามท่านด้วยความหวังดีนะครับ
ไม่ได้มีเจตนาเป็นอื่น ผมดูเฟซบุ๊ก พรรคเพื่อไทย
นะครับ ก็มีข้อความที่อยากจะ กราบเรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิก
การประชุมขณะนี้ วาระสอง ไม่ใช่วาระสาม
ท่านใส่เข้าไปนะครับวาระสาม เดี๋ยวท่านท่านท่าน ท่านเรืองไกรครับ
เอาเอาตรงประเด็นที่ท่าน สงวนความเห็นเอาไว้ นะครับ
ตรงนี้นิดเดียวท่านประธานตรงสงวนความเห็นเดี๋ยว
เดี๋ยวสั้นๆครับเพื่อ ให้เรา เข้าใจ ว่า แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ พาดพิงอะไรถึงท่านก็
ท่านท่านบอกมาให้ชัดเจน ไม่ไม่ใช่เรื่องพาดพิงถึงผมฮะ
เป็นเรื่องการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ตรงกับวาระเท่านั้นเองนะครับ
แล้วไปลงว่าเป็นการพิจารณาวาระที่สาม วันที่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกห้า
อย่างนี้ผมว่าต้องแก้ไขนะครับ ทีมเทคนิคผมเห็นด้วยการนำเสนอ
แต่วันเวลาต้องแม่นข้อมูลต้องชัดนะครับ
ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งครับ อันนี้เกี่ยวกับพวกเรา
ต้องขออนุญาต เอ่ยนามท่านคุณหมอชลน่านศรีแก้ว นะครับ
เฟซบุ๊คพักเพื่อไทยขึ้นบอกว่างบกลางต้องใช้แก้โควิด
ซื้อวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ฉีดให้ประชาชน
ลักษณะเนี้ยผมว่าสุ่มเสี่ยง ยังไงก็ฝากเพื่อนสมาชิก
ท่านประธานด้วยช่วย คอยดูนะครับแล้วการนำลงอย่างนี้เนี่ย
ผมว่ามันอาจจะมีปัญหาตามมาได้ นะครับ
ก็อันนี้ ประกอบกับ เมื่อวานที่ท่านประธานชวนขึ้น
แล้วก็ท่านสสยุทธพงศ์ ได้พยายามจะตรวจสอบผม
ผมให้ความ ยินดีนะครับ แล้วก็ได้ไปแถลงข่าว
บอกว่าเมื่อวันที่สิบหกยื่นหนังสือถึงปปชแล้ว ครับ
ท่านประธานนิดเดียวครับ ตรงนี้เกี่ยวกับสภาเป็นญัตติฮะ ท่าน
ผมร่างยัตติให้เรียบร้อย มารับไปนะ
แล้วก็เข้าชื่อซะให้จบ ส่งสารรัฐธรรมนูญครับ ขอ
ขออนุญาตท่านเข้าสู่ประเด็น ที่ท่านได้สงวนความเห็นเอาไว้นะครับ
ครับหมดแล้วครับ ขอบคุณครับ ตัวหนังสือ ผมทำให้ แล้วนะฮะ แต่ถ้าเรื่องใคร จะไป โพสต์
ใครจะไปโพสต์อะไรยังไงก็ขอให้เป็นความรับผิดชอบเฉพาะตัวบุคคลเข้าไป
นะครับเราเราไม่ต้องมาเอาเอามาพูดในที่ประชุมแห่งนี้ให้เสียเวลานะครับ
ท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะ
ท่านประธานมองเห็นไหมคะ ผมผมได้ยินเสียงท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตท่านเรืองไกร นะครับ คุณธีรรัตน์เชิญเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช
ดิฉัน เห็นว่าการที่ท่านกรรมาธิการเมื่อสักครู่นะคะที่ได้เอ่ยพาดพิง

ก็จะทำให้เป็นประเด็นข้อสงสัยให้กับพี่น้องประชาชน
ที่รับฟังการประชุมอยู่ทางบ้านนะตอนนี้
ประเด็นที่มาพูดเมื่อสักครู่ก็ไม่เกี่ยวข้องกับการพิจารณา
ถึงแม้ว่าจะบอกว่า มีการเกี่ยวข้องกับวาระสองวาระสาม
แต่ฉันคิดว่าเป็นหน้าที่ของทางพักการเมือง
ที่สามารถจะทำได้ในการที่จะถ่ายทอดการประชุม
หรือข้อเสนอแนะของพี่น้องสมาชิก
ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบ

ใครพูดใครทำอะไรพี่น้องประชาชนอยากที่จะรับทราบ
ดังนั้นที่ฉันคิดว่าท่านเองที่เป็นกรรมธิการ
สักครู่อาจจะเข้าใจหน้าที่ของแต่ละท่านผิดพลาดไป

แล้วก็ไม่ควรที่จะกล่าวอ้างถึงพักอื่น

ความจริงผมก็ได้เตือน ท่านเรืองไกรไปแล้วล่ะนะครับ
เชิญท่านเรืองไกรครับเข้าสู่ประเด็นเลยนะครับ
จะได้ไม่มี ข้อพิพาทกันเชิญครับ

ก็ เดี๋ยวส่งเอกสารให้ครับไม่เป็นไรฮะ

ก็ ประเด็นก็ทักทายกันนิดหน่อยแต่เช้า

ท่านประท้วงหรือว่าท่านพาดพิงใช้สิทธิ์พาดพิงเชิญครับ ท่านประธานที่เคารพ กระผม
ชลน่านศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับ ได้รับ เชิญครับเชิญ
กียรติจากท่านกรรมธิการ ท่านเรืองไกร
ในประเด็นที่ผมได้อภิปรายไว้เมื่อวาน

เรื่องมีข้อเสนอแนะว่าการจัดงบกลาง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ล้าน
ของกรรมธิการที่ไปเพิ่มเติมเนี่ย ชัดเจนในวัตถุประสงค์
แต่ถ้าจะให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมก็เสนอแนะในนามสมาชิกคนหนึ่งว่า
ไม่ต้องไปอธิบายใคร อันนี้คือข้อเสนอแนะของสมาชิกครับ
ประเด็นข้อห่วงใยว่าผมเองจะไปก้าวล่วงนะครับ
ไม่ทราบวิธีการงบประมาณหรือไม่นั่นก็เป็นดุลยพินิจของ ท่านกรรมธิการนะครับ
ผมไม่ได้ไปก้าวล่วง ท่านจะวินิจฉัยอย่างนั้นก็คงได้
แต่ผมมั่นใจนะครับว่าการเสนอแนะของสมาชิก
รวมทั้งข้อสังเกตของกรรมาธิการที่จะเขียนนะครับ
ส่งไปให้ฝ่ายปฏิบัติปฏิบัติเนี่ยมันเป็นลักษณะการถ่วงดุล
ระหว่างฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ
เราสามารถเขียนในข้อสังเกตเราได้เลยนะครับว่า
ต้องการให้รัฐบาลไปดำเนินการอย่างไร
ส่วนจะทำหรือไม่ทำอย่างไรเนี่ย
มันเป็นสภาพบังคับทางการเมือง
แน่นอนครับไม่มีสภาพบังคับทางกฎหมาย
เพราะเป็นลักษณะถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน
แต่จิตสำนึกความรับผิดชอบ
ระหว่างฝ่ายบริหารฝ่ายการเมืองและต่อพี่น้องประชาชนเนี่ย
อันนั้นคือข้อบังคับที่ยิ่งใหญ่ครับ
ถ้าข้อเสนอแนะผมถือว่าเป็นการไปละเมิดวิธีการงบประมาณนะครับ
พรรคเพื่อไทยนำไปเผยแพร่แล้วไปก้าวล่วงในสิ่งที่ท่านพูดไว้เนี่ย
ผมก็ต้องขอชี้แจง ว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ย
ผมมั่นใจว่าวิธีการงบประมาณ การอภิปรายของผมมัน
ไม่มีถ้อยคำใดที่จะไปขัดหรือแย้ง
บทบรรยัติรำนูล กฎหมายที่เกี่ยวข้องแม้แต่ข้อบังคับของรัฐสภา
ผมมั่นใจว่าไม่เสียหาย แต่ผมจำเป็นต้องชี้แจง
เพื่อให้สภาแห่งนี้ได้บันทึกเอาไว้นะครับ
ถ้าจะเอาเหตุนี้ไปกล่าวหาผม กล่าวหาสมาชิกเพื่อไทยว่าทำผิด
รัฐมนูลอะไรก็ดีเนี่ยยินดีครับ ยินดีเลย
ถ้าสารลำนูนสั่งให้ผมออกจากตำแหน่งจากเรื่องนี้นะ ผมจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
สำหรับวิธีการของศาลรัฐธรรมนูญและวิธีการของสภาของเราอย่างนี้
จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย
ทำเลยครับขอบพระคุณมาก ครับก็ได้ชี้แจงพอประมาณนะครับ